คือไปกินเหล้าบ้านเขา
แล้วทีนี้เจ้าของบ้านขอตัวไปนอนก่อน
ปรากฏว่าคนที่ไปกินเหล้าบ้านเขาเนี่ย
จะจุดทูบเชิญเชิญเจ้าของบ้านออกมากินต่อ

ปรากฏว่าไฟไหม้สิครับ

นี่ฮะตำรวจสพประโคนชัยได้รับแจ้งเหตุ

ตู้เสื้อผ้าอะไรเสียหายหมดเลย

ตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
จึงประสานรถดับเพลิงใกล้เคียงเข้าร่วมระงับเหตุ
ก็พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ตู้เสื้อผ้า
ก็ฉีดน้ำดับเพลิง๒๐นาทีเพลิงสงบนะครับ
ความเสียหายแน่นอนตู้เสื้อผ้าถูกไฟไหม้

แล้วก็ฝ้าเพดานได้รับความเสียหายบางส่วนนะครับ

แม่เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าบ้านหลังนี้จริงเป็นบ้านของลูกสาว

ก็เลยให้น้องชายชื่อว่านายจำลองมานอนเฝ้าบ้าน
ส่วนแม่ก็ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ทีนี้ลูกชายที่ทราบจากลูกชายคือนายจำลอง
ว่าคนจุดไฟเผาก็คือเพื่อนของลูกชายนั่นแหละ
ก่อนหน้านั้นมาตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันนะครับ
ทีนี้ลูกชายบอกจะไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวจะไปนอนก่อนแล้วนะ
เพื่อนลูกชายบอกอีกไม่นานบ้านหลังนี้จะไหม้
ก็งงสิฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นตัวลูกชายไปนอนก็เพิ่งมารู้ว่า
เพื่อนลูกชายนี่แหละเป็นคนจุดทูบ
อันเชิญลูกชายออกมากินเหล้าต่อ

ตำรวจคุมตัวของนายวินัยอายุ สี่สิบสอง ปีมาสอบสวนที่โรงพัก
ก็ยังอยู่ในอาการเมาแล้วฮะเมาหนักเลยเพราะดื่มมาทั้งคืนนะฮะ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องให้การปฏิเสธเสียงอ้อแอ
บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนจุดไฟนะฮะ กินตอนเช้า กินอะไรกินแล้ว กินตอนเช้าหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย เช้าเนี่ย ผมไม่ได้กินตอนคืนกินตอนเช้า เจ็ดโมงวันนี้เหรอ แล้วรู้ได้ยังไงเหรอว่าด้วนเมาอะถ้างั้น ผมยังเมาเลยมันจะเหลือเลย แม้ว่าบ้านเขา
ไม่รู้อะผมก็หลับอยู่ต้นม่วงอะ มันจะไปรู้ได้ไง
มีเลือดมีเหล้าอยู่ในเลือด ไม่รู้ว่าเดี๋ยวคุย เอาเองเอา ผมไม่ได้ไปจุดแม่ง ได้รู้ไหมล่ะ ไอ้ด้วนมันจุดเองไงเมาเหล้าไงจุดเอง นี่โม้เพิ่ม
เลยนะคอทองแดงอะ
จุดทูปอะไรเนี่ยฮะแต่ทีนี้ครับส่วนตัวของนายจำลอง
ซึ่งเป็นน้องเจ้าของบ้านบอกแบบนี้โอ้โหนั่งกินไป
ผมก็ไม่อยากกินเหล้าถึงเช้าผมเลยขอไปนอนก่อน
ก็ได้ยินเสียงนายวินัยเพื่อนผมมันบ่นพึ่มพำ
ไม่นานเดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้ขึ้นผมเนี่ยเชื่อว่า
เพื่อนผมคนนี้แหละนายวินัยน่าจะจุดทูบในตู้เสื้อผ้า
เพราะได้ยินนายวินัยบอกว่าจะจุดทูบเรียกให้มัน
หมายถึงผมเนี่ยนะฮะมากินเหล้าต่อนะฮะ พอผมไปซื้อมาผมยกได้สองเป๊กแล้วผมก็เข้าไปนอน แต่เขามีธูปเทียนถุงหิ้ว ที่ใส่
ถุงยาเส้นยาอะไรมา แต่มันบอกว่า อีกไม่เกินสามชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงไฟไหม้บ้านมึง ตอนนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนแล้วฮะใครเป็นคนก่อเหตุทำให้เพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องดูเจ้าของบ้านนะก็คือเมื่อกี้พี่สาวของนายจำลองเนี่ย
ถ้ากลับมาถึงบ้านจะแจ้งความอะไรหรือเปล่านะครับ